เดี๋ยวนี้ทุกคนเริ่มรู้จักสิทธิของตัวเองมากขึ้น
แม้กระทั่งเด็กนักเรียนก็เริ่มมีการออกมาเรียกร้องสิทธิ

ล่าสุดค่ะเป็นโรงเรียนย่านปากเกร็ดโรงเรียนหนึ่ง

นักเรียนเขามารวมตัวกันแล้วก็ถือป้ายประท้วง

ในเรื่องของการบริหารจัดการงบโรงเรียน
ซึ่งน้องที่เป็นแก่นำนักเรียนเขายืนยันเลยบอกว่า
เขาอยากให้โรงเรียนแก้ปัญหานี้สักที
สหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยก็โพสต์นี้ไว้เลย
ประท้วงผู้บริหารโรงเรียนเช้านี้
ใช้งบประมาณต้องเกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียน

นี่แหละค่ะนี่เป็นโรงเรียนย่านปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ
เขารวมตัวกันถือป้ายประท้วง
ภาพนี้ถูกแชร์ลงในโซเชียลอย่างแพร่หลายเลย
โอ้โหนี่ไงงดใช้ชั่วคราวห้องน้ำชำรุดคือห้องน้ำซ่อมบำรุง
ต้องบอกว่ามันเยอะมากกับหลายสิ่งที่
มีงบใช้ตรงนั้นตรงนี้เยอะแต่ทุกอย่างมันพังพินาศไปหมดเลย
บรรยากาศเนี่ยนะคะแก่นำนักเรียนออกไปถือป้ายร้องเรียน
ช่วงเวลาหลังเคารพทงชาติเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ
ครูอาจารย์ตกใจมากเพราะเขาไม่ได้มีสัญญา
ไม่ได้มีทีท่าว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
รองผู้อำนวยการต้องไปสอบถามนักเรียนกลุ่มนี้เลยค่ะว่า
นี่เกิดอะไรขึ้นต้องการอะไรเป็นอะไรมาแบบว่าประท้วงอะไรกันเนี่ย
งงอะแบบทำตัวไม่ถูกเหมือนกันไงไม่เคยเจอนะคะ
ทีนี้ นักเรียนเนี่ยนะเขาออกมาถือป้ายร้องเรียน
คนก็มีกลุ่มนึงนี่แหละที่ออกมาถือป้ายร้องเรียน
แต่ในขณะเดียวกันคนที่ไม่ถือป้ายเนี่ยเขาก็ส่งเสียงโหร้องชื่นชอบนะ
เขาก็ปรบมือ คือเชียร์เอางี้ดีกว่าเชียร์ในความกล้าของแกนนำน้องที่ออกมาประท้วงอะ
นักข่าวของเรามีโอกาสไปพูดคุยกับน้องกลุ่มนี้นะคะ
เขาบอกว่าเขาตัดสินใจนานมากนะคือไม่ใช่ว่าแบบปุบปับทำเลย
ไม่ใช่วัยรุ่นแบบนั้นเขาคิดนานมากว่าจะทำดีไหม
ลุกขึ้นมาเป็นตัวแทนของเพื่อนนักเรียนทุกคนออกมาพูด
ให้คณะครูอาจารย์และผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับรู้ถึงสิ่งที่นักเรียนทุกคนอยากเรียกร้องดีไหม
เขามองว่านักเรียนทุกคนสามารถเรียกร้องสิทธิ์ที่นักเรียนควรจะได้
แม้ว่าหลังจากนี้ทำใจแล้วนะอาจจะถูกเรียกไปพูดคุยหรือตักเตือนหรืออะไรก็ตาม
ครับผมมันเป็นที่ตั้งข้อสงสัยครับผมถามว่ากลัวไหมมัน ผมต้องบอกอย่างนี้ว่า
ถ้าเกิดกลัวแล้วไม่ลุกออกมาทำเนี่ยผมมีความคิดที่ว่าถ้าไม่มีใครทำ
ก็ไม่มีใครตามครับผมถ้าไม่มีใครทำผมก็จะลุกขึ้นมาทำด้วยตัวเองครับผม
ก็ถือว่าเป็นนักเรียนคนหนึ่งที่มีความคิดที่ดีมากนะ
กล้าที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นที่มันเกิดขึ้นจริง
คือต้องบอกว่าจริงรอบโรงเรียนเนี่ยมีเด็กมีการแบบไปติดป้ายเขียนเอาไว้ด้วยนะว่า
อันนี้ทำไมพังอันนี้ซ่อมไม่เสร็จอันนี้ก็ยังไม่ดีไอ้นั่นก็ยังไม่ได้
ซึ่งข้อมูลที่น้องแก่นำนักเรียนบอกทีมข่าวเนี่ย
มันมีประเด็นเรื่องงบประมาณที่ใช้ในการปรับปรุงพื้นที่ต่างในโรงเรียนไง
และมีเรื่องการจัดซื้อติดตั้งอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมกับการใช้งานด้วย
น้องเนี่ยเขามองว่ามันสิ้นเปลืองงบประมาณ
ซึ่งงบประมาณนี้มันสามารถนำไปส่งเสริมโครงการอื่นให้เกิดประโยชน์ต่อไปได้มากกว่านี้อีก
กลุ่มนักเรียนที่รวมตัวกันเรียกร้องเนี่ยเขาคาดหวังนะคะว่าโรงเรียนจะมีการเปลี่ยนแปลง

แต่ถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยเขาก็ยืนยันว่าเขาจะออกมารวมตัวกันเรียกร้องสิทธิ์อีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยมีรายงานบอกว่าแกนนำนักเรียนเนี่ยนะคะถูกโรงเรียนเรียกตัวไปพูดคุยแล้ว
ซึ่งทางโรงเรียนเองเนี่ยก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวอยู่ค่ะว่าอยู่ระหว่างการประชุม
แล้วก็จะมีการชี้แจงข้อเท็จจริงเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นภายในวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ยังไงก็ต้องช่วยปกป้องน้องเขาด้วยเนาะ
ไม่ให้โดนกระทำหรือว่าข่มขู่จากการที่ออกมาแสดงแบบนี้นะครับ